ดูร่างทรงองค์เทพเขามาร่วมพิธีบวงสวงกันเรียกได้ว่า
ถือดงถือดาบมากวัดแกว่งกันอย่างน่ากลัวน่าเกรงขามเลยทีเดียว
รำดาบอย่างนี้เลย
ชวนให้เรานึกถึงสมัยตอนเด็กเรียนกระบี่กระบองเหมือนกันนะ

มาร่วมพิธีบวงสวงอนุสวรีสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
ที่ตำหนักของนายสมบูรณ์ตื้อเครือในตะบนแม่ตำภูมินอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หลายคนมาก็มาโชว์ลีลาร่ายรำตามจังหวะเสียงเพลง
แบบนี้เป็นความเล้าใจของวงปีภาษที่จัดให้
แล้วคุณผู้ชมดูแล้วกันประชาชนที่เขามาร่วมงานก็แหมอยู่นิ่งไม่ได้นะ

แล้วคุณผู้ชมฮะเขาว่ากันว่าตามความเชื่อแล้วนะ
การวาดลีลาเป็นนักรบโบราณแบบนี้ก็เหมือนเป็นการทำหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองจากอริราชศัตรู
มันเหมือนกับเป็นกุศโลบายด้วยแหละ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการจำลองตัวเองก็เป็นทหารของพระองค์ดำก็คือองค์พระนเรศวรนะครับ
แล้วร่างทรงบางคนก็มาในชุดนักรบ

ก็แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่นะครับ

จะโกรธกันสถานที่ตรงนี้บ้านเลข

ก็คือแปดสิบสามทับหกโอเคจบ
ข่าวว้าวโอเย่ โคโคเย่ มัน

มา คืนเขาไหมไม่คืนไม่คืนด้วยไม่ขอ